พูดถึงเรื่องของอาชีพแม่บ้าน ครับ
ตอนนี้มีความต้องการมีความสำคัญมากขึ้น
เพราะว่าชีวิตคนเมืองเวลาน้อย
ไม่มีเวลาทำงานบ้านต่างนะคะ
ทำให้เรื่องนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
กระทรวงพาณิชย์ก็เลยจะต้องจัดอบรมหลักสูตรแม่บ้านมืออาชีพขึ้นมา
มีวิชาเกี่ยวกับเสริมสร้างความรู้พื้นฐานวิชาชีพแม่บ้าน
ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการอบรมแม่บ้าน
อบรมก็คือเทคนิคการทำความสะอาด
กระจกมุ้งลวดไม่มีริ้วรอย
เคล็ดลับการปูเตียงให้เรียบร้อย

โยนเหรียญลงไปเนี่ยเหรียญเด้งออกมาเลยนะคะ
เป็นการอบรมหลักสูตรอบรมแม่บ้านมืออาชีพ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์จัดอบรมให้ผู้มีรายได้น้อยสนใจ
เข้าร่วมอบรมประมาณสองร้อยคน

ก่อนที่จะผลักดันเข้าสู่ตลาดแรงงานอาชีพแม่บ้าน
ที่กำลังขาดแคลนตอนนี้ค่ะ
ดูแลบ้านมีความละเอียดมีความประณีตพิถีพิถันไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์การทำความสะอาดเช็ดถูกลับไปคนเจ้าของบ้านก็จะมีความสุขนะคะและเขาก็จะมีรายได้อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งมันจะเป็นการเปิดตัวของโอกาสในการทำงานนะคะซึ่งงานทุกงานงานบริการก็เป็นงานสำคัญและก็สามารถสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืนนะคะ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
บอกเพิ่มเติมบอกว่าอาชีพแม่บ้านเป็นอาชีพที่ตลาด
ยังมีความต้องการคนทำงานอีกมากค่ะ
โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
การโรงแรมแล้วก็ที่พักต่าง
สมาชิกสมาคมโรงแรมไทยอย่างโรงแรมอนันตรา
ได้ตั้งบูธรับสมัครแม่บ้านในงานนี้เลยนะคะ
ซึ่งผู้ที่มีรายได้น้อยสนใจสมัครงานพาร์ทไทม์ได้ สิบแปด คน
มีหน้าที่ซักผ้าม่านซักพรมขัดพื้น
ค่าจ้าง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันค่ะ
ปลายเดือนนี้กระทรวงพาณิชย์
จะเริ่มกระจายการฝึกอบรมแบบนี้
ก็คือหลักสูตรแม่บ้านมืออาชีพร้านอาหารมืออาชีพ

จะเริ่มที่จังหวัดชัยนาธแม่ฮ่องศรและตากค่ะ